เพราะว่าจะมีมาตรการต่างที่เปลี่ยนแปลงไป

วันนี้ค่ะประมาณสักสิบโมงครึ่งค่ะ
พิจารณาความเหมาะสมในการขยายเวลา

จะต่ออีกต่ออีกสองเดือนก่อนหน้านี้บอกว่าจะยกเลิกแล้วใช่ไหม

ข่าวลือแต่ว่าล่าสุดค่ะน่าจะต่ออีกสองเดือนนะคะ
แล้วก็จะมีมาตรการในการปรับลดเวลาการกักตัวของคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
จากเดิมกี่วันคะสิบสี่วันลดเหลือเจ็ดวันคือลดครึ่งหนึ่ง
สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
รวมทั้งให้ผ่อนคลายมาตรการต่างเช่นมีการเปิดพิพิธภัณฑ์สถาบันกวดวิชา
ร้านอาหารก็ให้เล่นดนตรีสดได้แล้วด้วยนะคะ
แต่จะให้นั่งดื่มแอลกอฮอลได้หรือยังเดี๋ยวต้องรอตาม

ใช่ค่ะโรงภาพยนตร์เปิดได้สนามกีฬาในร่มพวกจิมพวกฟิตเนส

ใช่ไหมคะน่าจะเปิดได้แล้วดีใจมากดีใจ
มาดูเรื่องของผู้ประกอบการหน่อยในส่วนของผู้ประกอบการนะคะ
คุณธนิวัลกุลมงคลนายกสมาคมพัฒนาคารไทย
บอกว่ามีการเสนอสบคให้พิจารณาเวลา
เวลากันในการเปิดร้านอาหารในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด
ก็คือสีแดงเข้มยังไงคะให้ปรับยังไง
คือท่านบอกว่าจากเดิมเนี่ยคือนั่งได้ถึงกี่ทุ่มคะ
สองทุ่ม สองทุ่มมันยังขายได้ไม่เท่าไหร่เลยอืม
บางคนเพิ่งเลิกงานไปทานก็ไม่กล้าทาน

จากสองทุ่มเป็นสี่ทุ่มค่ะเพื่อเพิ่มโอกาส
ให้กับผู้ประกอบการในการค้าขายได้มากขึ้น

จากสปกสบคที่มีผลเอกนัทพลนาคพาณิชย์ที่ท่านประชุมไป
อาทิตย์ที่แล้ว ร้านอาหารให้ขยายได้ถึงสามทุ่ม
ผู้ประกอบการบอกว่าสามทุ่มแหมชั่วโมงเดียว
มันไม่พอกับต้นทุนที่ขยายมาอีกหนึ่งชั่วโมง
ขยายเลยสองชั่วโมงจนถึงสี่ทุ่มนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามว่า
ที่ประชุมชุดใหญ่ของสบคเขารับฟังเสียงของผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อกจากนี้ยังเสนอไปยังกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารนะคะบอก
ที่กำหนดให้พนักงานร้านต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
ออกไปเป็นสิ้นเดือนตุลาคมได้ไหม
สอดรับกับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ส่วนใหญ่จะได้ฉีดวัคซีนเข็มที่สองคือตุลา

มาดูภาพรวมกันหน่อยทำเสียงอ่อยเลย
จำได้ไหมวันมหิดลวันที่เท่าไหร่คะ
กันยาล้านกว่าโดสยี่สิบห้าเหลือแสนกว่า
ตกวูบเลยค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า โดสนะคะ

อืมนะคะเพราะฉะนั้นดูภาพรวมหน่อยค่ะ
เข็มที่หนึ่งแล้วก็ภาพรวม
สะสม๕๐กว่าล้านโดสแล้ว

ว่าอะไรคะแปลว่าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะการจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือห้าสิบล้านโดส
แต่ต้องเป็นเข็มที่สองเท่านั้น
ต้องครบ ต้องครบสองเข็มเท่านั้นนะคะ
ก็ลุ้นกันไปค่ะคุณผู้ชม